นี่เอาจริงนะว่าด้วยเรื่องของรถไฟชน
ถ้าเกิดถามดอมว่าเคยเจอรถไฟชนไหมดอมก็คงจะตอบว่า

หมายถึงรถไฟสองขบวนเนี่ย
ให้ดูอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรถไฟสองขบวน
แต่เป็นรถไฟกับรถกระบะตู้ทึบ

จังหวะและมุมที่เข้าไปแบบนี้

อยู่ตรงจุดตัดผ่านข้ามทางรถไฟ
ถนนมหาจักรพรรดิซอยสองนะที่ฉะเชิงเทราแล้วนี่เป็นหัวรถดีเซลราง
คุณผู้ชมชนไปแบบเต็มเต็มเหมือนกันค่ะกระบะตู้ทึบคันนี้เนี่ยยางหน้าแตก
ตู้หลังฝั่งกระบะเนี่ยก็เป็นรอยยุบเลยคนขับเนี่ยชื่อว่านายสุทธิวัฒน์เปียดี
เขาบอกว่าอ้าวเขาบอกว่าเขาพูดได้แปลว่าเขารอดสิใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะมอเตอร์ไซค์ขี่มาตัดหน้าแบบกระชั้นชิดผมก็เสียหลักล้อซ้ายผมอะ
ตกลงไปในร่องรางรถไฟเหยียบคันเร่งแล้วนะพี่เหยียบแล้วเหยียบแล้วมันไม่ไปจริงๆอะ
แล้วรถไฟก็มาพอดีแบบปูนปูนเปิดบูดมาเลย ถึงตอนนั้นน่ะ ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมกับเมียนั่งอยู่ในรถเนี่ยเปิดประตูรถวิ่งเลยแหละหนี
ก่อน ก็นั่นน่ะสิหรือว่าอาจจะเป็นแรงที่แบบมันเหยียบแล้วมันไม่ไปจริงๆคือเขาบอกว่าพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ตัวเขากับเมียรอดมาได้แต่เรื่องของไอ้เรื่องค่าซ่อมรถเนี่ย ทำไมมันติดได้ล้อ
บริษัทเขาเนี่ยก็ต้องติดต่อไปยังบริษัทประกันภัยดูเรื่องค่าเสียหายทั้งรถกระบะแล้วก็รถไฟด้วยค่ะ
โอ้โหตัวเขากับเมียไม่เป็นอะไรนะทะเบียนรถหน่อยนึงเหรอคะเอาก็ได้
เอาก็ได้ อะทะเบียนรถ มาขอดูทะเบียนรถหน่อยค่ะ รถคันนี้ห้าสี่ สามห้า เอารถไฟด้วยค่ะ อ๋อ
รถไฟเนี่ยหมายเลขสี่ห้าหนึ่งสี่นะคะ
ล็อตการผลิตมีไหม ล็อตการผลิต ไม่มี ไม่มี เอาแค่นี้ก่อนไปหาเลขเหรอ
เลขทะเบียนสองตัวหลังเหมือนรถพี่เลย เออน้องตาม